เมื่อปูพื้นเรื่องราวของประธานฟีฟ่าคนใหม่จานี่อินฟานติ โนให้คุณผู้ชมติดตามกันไปแล้วในเบื้องต้น ค่ะ
เป็นการสัมภาษณ์พิเศษกับประธานฟีฟ่าคนใหม่คนนี้ ติดตามได้พร้อมกันโดยคุณชรัตถมยาครับ ค่ะ

โอเคเจอกันสิ่งที่สุดลูกหน้าตรงของเรา
แบบนี้ไม่ใช่ชีวิตของเรา
ชีวิตของทุกคนทุกคนที่ชอบกลางหน้า
เราต้องเป็นผู้แก่ฝ่าอย่างฟุตบอลแฟนซ์
และพร้อมให้เกิดเกิดขึ้น
เราต้องพาเกิดขึ้นที่กับทุกคน
วินาทีสหรัฐของผู้แก่ฝ่าที่เป็นผู้ช่วยเกินขึ้น
คนเหมือนเขามีที่รักแต่มีผู้ที่อยากวิจัยเดินไป
แต่ไม่ใช่เราเราอยู่นานนี้เพื่อให้เขาสมบัติ
เราไม่ใช่ดาวเราอยู่ที่นี่เพื่อให้พวกเขา
ความสุขของความสุขของใช่ของโลก
แคมป์ว่านายจะข่าวส่องพดลงกับทีมที่๓๐๔๐แห่งเมียนินไทย
มีโอกาสที่วิเครียมที่๘แถมเพียงแถมอีกอย่างไหม
ก็มีโอกาสที่กรุงทางการแห่งเมียนินไทย
ข้ารอดยอดทีม
เพราะว่าฟุตบอลจะขึ้นใหม่
เพราะว่าฟุตบอลไม่ใช่แบบนี้แค่อเมริกาฟุตบอลเป็นแบบนี้

เขาบอกฉันว่ามีประธานาศาสตร์ที่๑๐๐ปี
แล้วฉันบอกเขาฉันจะมาเจอคุณ
ฉันจะมาเจอคุณแม้มันเกี่ยวกับเวลาเล็ก
แต่ฉันคิดว่ามันต้องมีส่วนสำคัญ
เอเจียในตัวฉันมีความรัก
ไทยจะเป็นผู้พูดว่าโรงพยาบาล๒๐๒๒
เอเจียเจียในตัวฉันจะดูโรงพยาบาลในโลกที่ไทย
อย่างนั้นฉันจะเจอกันเซียนในอีกกว่านาน
แต่ฉันจะอยู่ที่นี่และเลยด้วยธุรกีศ
จะรู้ขึ้นมีอะไรจะเป็นชีวิตสำคัญ
ขอบคุณสบายสำคัญครับ
ขอบคุณครับเป็นประโยชน์